ขณะเดียวกันอีกคนนึงผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย
วันนี้ตัดสินใจบอกขอแยกทางจากภักดิ์เพื่อไทย

คุณนัทธวุฒิเนี่ยเป็นแกนนำนปชนะฮะอดีตแกนนำคนเสื้อแดง
ตอนที่หาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาก็เป็นผู้ช่วยสสผู้ช่วยหาเสียง ผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทย ค่ะ
ไม่เอาลุงทั้งหลาย ถึงขั้นร้องเพลง
รับกลับไปทางรวมไทยสร้างชาติลุงตู่อยู่ไหนอะไรนั่นใช่ไหม
พอแน่ว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
ฉีกตัวมาจากก้าวไกลจับคั่วรัฐบาลใหม่แล้วมีลุงแน่
ตอนนั้นถึงขั้นที่หลายคนถามหาคนหาย

คุณเจี๊ยบอมรัฐจากก้าวไกลประกาศหาคุณนัทธวุฒิเลยด้วยซ้ำ

วันนี้นะฮะคุณนัทธวุฒิสายเกลือนะครับ
หลังจากที่ก่อนที่จะออกมาพูดอย่างเป็นทางการเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยนะฮะ
แล้วช่วงเช้าก็ไปให้สัมภาษณ์กับพี่ยุทธ์
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา ในกรรมกรข่าว นี่นะฮะ ค่ะ คุยนอกจอค่ะ
ถึงขั้นบางช่วงนี่ต้องแบบโอ้โห แบบกลั้นน้ำตากันเลยทีเดียวอะ
ตอนที่โพสต์เอาไว้ก่อนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยสี่ทุ่มนะครับ
ที่โพสต์เป็นในนะคะเรื่องเร่งฮู้ชงอะค่ะพี่
ใช่ไหมก็เป็นเรื่องของยุทธภพยุทธจักรใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ

จุดนี้แหละที่หลายคนก็เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า
คือคุณนัทธวุฒิตอนที่ให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์เนี่ย
ถ้าจะสรุปเนื้อหาใจความก็คือบอกว่า
มันคงใช้คำว่าลาออกไม่ได้
เพราะตำแหน่งภูมิในการครอบครัวพักเพื่อไทย

คือเข้าใจแต่ไม่เห็นด้วย
เข้าใจในสิ่งที่เพื่อไทยต้องทำไป
แต่ไม่เห็นด้วยที่ต้องไปจับมือกับสองลุง
แล้วนี่ก็ลงมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่อนะครับ
คุณนัทธวุฒิใส่เกลือนะครับ
บอกว่าต้องขอยุติบทบาทการทำงานกับพักเพื่อไทยนะ
แล้วก็ได้แจ้งไปยังผู้ใหญ่ของพักทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ

เพราะเป็นวิถีทางที่ต้องตัดสินใจต้องถอยออกมา
แล้วก็ต้องยุติบทบาทการทำงานกับพักเพื่อไทย
มันเป็นวิถีทาง ที่ต้องตัดสินใจ

ผมเพียงรอแค่เวลาเท่านั้น
และเมื่อมาถึงวันนี้ที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีกันในวันพรุ่งนี้

ผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ว่า
ตัดสินใจด้วยความรักพรรคเพื่อไทย
เข้าใจ เห็นใจทุกอย่าง
แต่ว่าผมไปด้วยกับสถานการณ์นี้ไม่ได้
ผมไม่สามารถที่จะ เดินทางไปกับ สูตรการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้
แต่คุณนัทธวุฒิก็บอกว่าคนอย่างเขาก็ไม่ใช่คนที่จะไปโจมตีอะไรพักนะ

เขาก็เพื่อนพี่น้องอะไรทั้งนั้นที่อยู่กับเพื่อไทยมานานหลายสิบปีนะครับ
เอาเป็นว่าก็แจ้งข่าวกันเท่านี้ ถามว่าจะไปทำอะไรต่อ
ที่แน่ตอนนี้ก็คือไปเป็นพ่อค้าขายข้าวแกง